คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิง
วงการบันเทิงเราปีนี้แหมสูญเสียบุคลากรคุณภาพไปเยอะเลย

หลังจากที่คุณลินดาป่วยติดเตียงมานานกว่า สิบห้า ปี
อายุก็หกสิบหกปีในการจากไปนั่นเองนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเราได้รับการเปิดเผยข้อมูลจากอาตุ๊กเดือนเต็มสาลิตุล
อาตุ๊กเป็นเพื่อนสนิทของคุณอารินดานะคะอยู่ดูแลกันมากว่า สิบแปด ปีคุณผู้ชม
ย้อนกลับไปที่คุณอารินดาเริ่มป่วยแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ
ตอนนั้นเธอประสบอุบัติเหตุล้มในห้องน้ำ
หลังจากนั้นก็มาทราบต่อเนื่องว่าเธอนั้นเป็นโรคมะเร็งโคนลิ้นค่ะ
อาการมะเร็งก็ได้รับการรักษาจนไม่พบจนพบว่าไม่ได้ส่งผลร้ายต่อร่างกายแล้วนะคะ
แต่ว่าร่างกายของคุณอารินดายังคงอ่อนแอค่ะ
กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานถึงสิบห้าปีค่ะ
ตามที่เราได้เคยนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ
ระยะหลังมานี้ค่ะคุณอารินดาก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นเวลาร่วมเดือนเลยทีเดียว
จนกระทั่งวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะอาการของคุณอารินดาแย่ลง
ทางทีมแพทย์ก็ได้บอกให้ครอบครัวนั้นทำใจนะคะ
จนถึงช่วงเจ็ดโมงเช้าของวันอาทิตย์ค่ะ
คุณอารินดาได้จากไปด้วยอาการปอดติดเชื้อ
ซึ่งก็สร้างความเศร้าโศกเสียใจมายังครอบครัวและก็คนใกล้ชิดอย่างเพื่อนรักอาเดือนเต็มคนนี้ค่ะ
คอยดูแลคุณลินดาแบบไม่ห่างเลยจริง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่มีสัญญาณว่าเพื่อนคนนี้จะจากไป
เพราะว่าอาการคือทรงตัวมาตลอดคุณผู้ชม
ส่วนตัวค่ะอาตุ๊กมีความรู้สึกใจหายมากเลย
แล้วก็คิดว่าจะได้อยู่ดูแลกันได้นานกว่านี้
ขณะเดียวกันก็บอกนะคะว่าเขาได้ทำหน้าที่เพื่อนได้ดีที่สุดแล้ว
ดูแลเพื่อนรักคนนี้มาตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมาค่ะ
และวันเกิดของคุณอารินดาทุกปีเลยทุกวันเกิด
อาตุ๊กเนี่ยก็จะยกเค้กแล้วก็ของขวัญมาเซอร์ไพรส์ตลอดตลอดที่โรงพยาบาลนะฮะ
ทางด้านผลงานในวงการบันเทิงที่ด่งดังแล้วก็โดดเด่น
ได้แก่ภาพยนตร์เรื่องแก้วค่ะ ฟูจิ
เรื่องนี้เล่นคู่กันกับอาทูลหิรัญทรัพย์นะคะ
ภาพยนตร์เรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ
ความโดดเด่นของบทบุญรอดนี้แหละค่ะที่ ทำให้คุณลิน ดาได้รับคำ ชม ถ้าเราใจแข็ง กันจนล่า ก
ในเรื่องของการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างมาก
ซื้อ นี่ให้ ก็เดี๋ยวบ๊อบก็จะขอ ของแลก เปลี่ยนที่ฉัน ให้ไม่ได หลังจากนั้นก็มีผลงานละครแล้วก็ผลงานการเป็นนางเอก เรื่อย มานะคะ
จนกระทั่งคุณอารินดานั้นเฟสตัวออกจากวงการบันเทิงและล้มป่วยลงค่ะ
สำหรับพิธีรดน้ำศพจะมีขึ้นในวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา
ที่สาราสามวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ
จากนั้นจะมีการสวดพระอภิษฐรรมไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
แล้วก็วันที่หนึ่งธันวาคมนะคะจะมีพิธีชาปนกิจนั่นเองค่ะ
รายละเอียดต่างถ้ามีอะไรเพิ่มเติม
ติดตามได้ทางบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจและก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวด้วยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์และ